เมื่อวานชาวบลิ้งเขามีความสุขกันแหละ
ลิซ่าประเดิมมื้อแรกกลับไทยหมูกระทะ

สงสัยจะขายดิบขายดีเป็นแน่แท้
เหมือนลูกชิ้นยืนกินนะครับ
เมื่อวานนี้นะครับน้องลิซ่านะครับ
กลับมาถึงประเทศไทยนะครับมาในรอบสามปี
คาดการณ์กันว่าเธอน่าจะกลับมาฉลองวันเกิดอายุครบ ยี่สิบห้า ปี
กับครอบครัวของเธอฮะ ชาวบ่ ลิ้งนี่นะครับโอ้โหเห็นไหมล่ะ นี
เนี่ยฮะแค่เห็นแค่นี้ก็ชื่นใจแล้ว โอ้ โอ้โห
น้องเขาแบบก็ เห็นไหมเสื้อตัวเหลืองอะของซิลีเนี่ยคนไปตามหาซื้อกันตึมเลยอะ
จะใส่เหมือนลิซ่าค่ะ
เท่าไหร่ครับพี่ปุ้ยตัวละ โอ้ หลักหมื่น
เหรอตักมือนะ ค่ะ นี่แหละครับน้องลิซ่า
ละลิสามโนบาลมาถึงประเทศไทยแล้วแล้วภาพนี้ปรากฏปั๊บ
แฮชแท็ก Welcome home Lily และอีกอันหนึ่งคือ แฮชแท็กมีนาแล้วมีลิซ่าด้วย
โอ้โห ขอโทษนี่ขึ้นเทรนด์เลยอะหนึ่งกับสามเห็นไหมนะฮะของประเทศไทย
ส่วนลิซ่านะครับโพสต์รูปท้องฟ้าลง ไอ จี Story แล้วก็ปักหมุดที่ประเทศไทย
ซึ่งการเดินทางกลับประเทศไทยครั้งนี้เป็นครั้งแรกในรอบสามปีนะครับ
หลังจากมีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยคาดว่าลิซ่าเนี่ยกลับมาฉลองวันเกิดนะครับ
ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีกับครอบครัวในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่จะถึงนี้นะฮะ
โดยเจ้าตัวเนี่ยบินไปอิตาลีแล้วก็มาฝรั่งเศสมาฝรั่งเศสทำไมอะ
มาต่อเครื่อง กลับไทย ไง อ่า ขณะที่ทีมงานก็แยกย้ายเขาก็กลับเกาหลีใต้กันไปต่อเครื่อง ค่ะ อ๋อ
แฟนที่มารอรับที่สนามบินก็ถ่ายรูปแล้วก็ทวิตภาพของลิซ่า
ในชุดลำลองน่ารักชุดนี้ใส่หมวกสวมหน้ากากอนามัยมิดชิด
แต่ขอโทษเห็นแค่ตาก็น่ารักแล้วนะฮะน้องโบกมือทักทายอย่างเป็นกันเองด้วย
และระหว่างที่ลิซ่าเนี่ยยืนรอรับกระเป๋าอยู่นะครับน้องทำหน้าตกใจนี่รับกระเป๋าเองด้วย
น้องทำหน้าตกใจ เฮ้ยทำไมน้องคงคิดในใจทำไมรูปเราเยอะจังไม่เยอะได้ยังไงเลยนะฮะ
สินค้าหลายอย่างน้องเป็นพรีเซนเตอร์นะ เออเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับ ใช่
ซึ่งบรรดาแฟนคลับได้ทวิตข้อความขอความเป็นส่วนตัวให้กับลิซ่าด้วย
อย่ารุมน้องหรือว่าถ่ายรูปที่ไม่เหมาะสมนะนี่ฮะภาพต่าง
จากนั้นตลอดทั้งวันครับทวิตเตอร์นะฮะก็มีแฮชแท็กวันนี้น้องฤทธิ์ไปไหน
มีการแชร์รูปแล้วก็นะฮะ สิ่งที่น้องลิซ่าไปทำส่วนใหญ่ก็เป็นป้ายโฆษณาของน้องลิซ่าด้วยที่ถูกแชร์
แต่ที่ยืนยันได้ว่าเจอจริงๆช่วงค่ำมีโพสต์นะครับลิซ่าไปกินหมูกระทะที่โชคชัยสี่ครับ

แหมเขาก็กลับมาไทยเนอะเออ
เลยนะฮะดอมยังกินสัปดาห์เว้นสัปดาห์เลยเออ
ลิซ่ากลับมาก็อยากกินบ้างจะเป็นอะไรไป
นี่ฮะคือเป็นการเจอน้องแบบ
แบบบังเอิญบังเอิญหลายคนก็ได้เห็นภาพลิซ่าเดินออกจากร้านนะ
เป็นหลักฐานยืนยันมีทั้งภาพนิ่งแล้วก็ภาพเคลื่อนไหว

คลิปหน่อย
คุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
งานนี้ทุกคนยืนยันนะครับว่าได้เว้นระยะให้เป็นความส่วนตัวของลิซ่า
ไม่มีใครถ่ายตอนน้องกินหรืออะไรนะครับ
ร้านนี้คือร้านหมูกระทะพลานชายโชคชัยสี่
หลังจากนี้น่าจะขายดีนะฮะ
แล้วก็น้องลิซ่ายังไปช้อปปิ้งที่สยามด้วยนะ
เขาก็ไปเสื้อผ้าชุดเดิมนะฮะแม่

ไม่ต้องมาพลางตัวบดบังตัวเองอะไรเลย
พี่ปุ้ยไปกินหมูกระทะคนตามเป็นพวนเหมือนกัน